ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีการเลือกตั้งท้องถิ่น

มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนะครับแล้วหน่วยเลือกตั้งหนึ่ง
มีคนที่เขามาขอใช้สิทธิ์โอ้โหมาแบบเลือดนี่เต็มเลยนะ
หน้าตาบวมปูดใช่ฮะเพราะว่าช่วงที่ขี่จักรยานยนต์มาเนี่ย
ไปเจอทางที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยราดยางมาต่อย ค่ะ
ไม่มีป้ายไม่มีสัญลักษณ์บอกล้มฮะ ยังมาตอยยังแบบร้อนร้อนอยู่เลย
เขาบอก เจ้าหน้าที่ไปช่วยบอกขอไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อน

จะมาเลือกตั้งนี่แหละ ไปหาหมอ ยังเลย ไปหาหมอมาแล้ว ลงมา
นี่นะล้มพอดี มันล้มไง

นี่ฮะก็อย่างที่พี่เขาบอกฮะ
ก็ไม่ตั้งป้ายไม่มีคนบอกใช่ลื่นล้มเลย
แต่ขอมาเลือกตั้งก่อนเดี๋ยวค่อยไปโรงพยาบาล
คนเจ็บชื่อนายสายพินพรมเปี่ยมนะครับ
อายุห้าสิบปีเป็นชาวศรีราชาชนบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
จักรยานยนต์พลิกคว่ำฮะแล้วก็โอ้โหมันเป็นทางราดยางมะตอยอะ
โดนยังมาต่อยร้อนเนี่ยลวกไปด้วยนะครับบาดเจ็บล้มด้วยนะครับ
แต่ขอมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนนะครับสมาชิกสภาเทศบาลที่เขตเลือกตั้งที่สี่
หน่วยเลือกตั้งที่สามโรงเรียนบ้านเขาชีตำบลหนองขามนะครับ
มุ่งมั่นมากยังไงขอมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนขอเข้าครูหาก่อน
นี่เห็นไหมฮะ เปื้อนหมดเลยฮะเจ็บหมดเลยนะครับ
นี่เจ้าหน้าที่เขาประถมพยาบาลเบื้องต้นมาให้นะครับพันแผลที่ศีรษะมาก่อนนะครับ
คือพอใช้สิทธิ์เสร็จเนี่ยก็ต้องพาไปโรงพยาบาลกันนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ไปดูความคืบหน้ากันหน่อย ว่านายสายพินเขาเป็นยังไงกันบ้าง
หลังจากเมื่อวานใช้สิทธิ์เสร็จเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ก็พาไปส่งโรงพยาบาลนี่ครับ
สภาพวันนี้ แขนมือเห็นไหมฮะ หน้าผากนี่ครับ
หน้าตาก็ยังบวมปูดอยู่ร่องรอยบาดแผลนี่เต็มไปหมดนะครับ
เหนือคิ้วขวานี่ฉีกขาดข้อศอกขวามือสองข้างขาขวานี่แผลหมด

ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตะมนต์หนองขามเนี่ยวันนี้ก็มาเยี่ยมอาการนะ
นายสายพินบอกว่าเมื่อวานนี้ขี่จักรยานยนต์จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ระหว่างทางเนี่ยรถล้ม เป็นช่วงไปลื่นตอนเจอยางมะตอย
เขาเพิ่งลาดเทพื้นถนนใหม่ยังมาต่อยกำลังร้อนเลยล่ะ
แต่ไม่มีป้ายบอกก็เลยไม่ทันระวังเพราะว่าเขาขี่ผ่านมาแล้วรอบนึง
แต่ตอนนั้นมันลาดอีกฝั่งหนึ่งนะฮะมันมันราดอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งที่ขี่ผ่านมารอบแรกเนี่ยยังไม่ได้ราดแต่พอขากลับวนกลับมาเนี่ย
เอ้า มาราดยังมาตอยตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เรื่องนะฮะก็เลยล้มกลิ้งเลยฮะ
แต่ตั้งใจจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็เลยต้องไปให้ได้ก่อนนะครับ
คนมาช่วยเนี่ยบอกขอไปใช้สิทธิ์ก่อนเดี๋ยวค่อยไปโรงพยาบาล
นนกับตรงสะพานน่ะเขายังไม่ได้ลาดเขาไปลาดต่อไอ้ดันต่อจากสะพานขึ้นไป ทีนี้เราก็ฉลับเข้าไปแล้วไม่รู้ทำไงเบรกไม่อยู่แล้วเบรกก็ลื่น โอ้โหลื่นเป็นงูเลยนะ ก็เอาน้ำยางราดแล้วก็เอาทรายเทกบหรือไง อ๋อน้ำ เขายังไม่กบเลยครับ
ยางลาดไว้เลย ผมโดนร้อนๆเลย ยังร้อนอยู่เลย จะไป
เลือกตั้งเลยเกิดเหตุนี้เลย ก็เลยเขาจะเอาไปโรงพยาบาลก็เลยโอ้ยขอจะติดก่อนโอ้โหสาตั้งใจมาเลือกตั้ง ลุงสายพินก็เลยบอกว่าอยากฝากไปถึงผู้รับเหมาหน่อย นะฮะยังไงเนี่ยคือช่วยมารับผิด ค่ะ
เยียวยาให้หน่อยกันแล้วกันเพราะว่าตัวเองก็เจ็บแล้วรถก็พังด้วย
วันนี้ทางกู้ภัยที่ไปช่วยเหลือนายสายพินตอนที่รถล้มพาเรา
ไปดูจุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับเป็นบริเวณหนองค้อมุ่งหน้า
เนินตองถนนตรงนี้นะฮะ อยู่ระหว่างการขุดลอกพื้นถนนแล้วก็ลาด
ยางมาต่อยนะครับแต่ว่าถนนที่ราดยางมาตอยเนี่ยตอนนี้มันแห้ง
แล้วนะราดตั้งแต่เมื่อวานนะครับกู้ภัยบอกว่าตอนเกิดเหตุเขาอยู่
ใกล้กับจุดที่สุดนะฮะ ได้รับแจ้งเหตุก็รีบมาช่วยนะครับ
มาถึงพบนายสายพินเนี่ย รถล้มอยู่แล้วนะครับ ลื่นน้ำยังมา
ต่อยนะครับตอนนั้นน่ะอยู่แถวข้างทางก็จะนำตัวไปส่งโรง
พยาบาลแต่ว่าคนเจ็บเขาบอกว่าขอไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนขอ

ตามเนื้อตามตัวเลอะแต่อย่ามาต่อยนะครับแล้วก็ช่วงบาดแผลนะ
ก็มีบาดแผลฉีกขาดช่วงบริเวณเหนือคิ้ว ช่วงหางคิ้วนะ
แล้วผมก็มาถึงได้ประถมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
บาดแผลเรียบร้อยเสร็จก็พาแกไปนั่งฝั่งนู้นนะครับ นั่งรอ